โอ้โหใบเมเปิ้ลร่วงหล่นลงมาสู่พื้นสวยงามมาก
เป็นพรมสีส้มสีแดงตามธรรมชาติที่หลายคนก็ชื่นชอบ
อยากจะไปท่องเที่ยวถ่ายภาพกันในช่วงนี้นะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงาน
รวมถึงออกไปท่องเที่ยวกันแล้วเชื่อว่าสัปดาห์สุดท้ายส่งปลายปีหลายคนแบบนี้นะคะ
ก็คงจะวางแผนที่จะไปเที่ยวกลับภูมิลำเนากันแล้วแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันตอนนี้นะคะต้องบอกว่าต้นสัปดาห์แบบเนี้ย
ภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางอีสานโล่งโปร่งนะคะไม่มีปัญหาฝนกวนใจนะคะ
แต่ถามว่าแล้วจะหนาวอีกไหมอยากจะใส่เสื้อกันหนาวไปถ่ายภาพกันหน่อย
เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมาแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
ต้องทนกับสภาพอากาศร้อนหรืออบอ้าวกันก่อนเพราะว่าเส้นความกดอากาศเท่า
เส้นพันสิบเนี่ยตอนนี้ปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะ
จำไว้ง่ายคุณผู้ชมเส้นพันสิบหกขึ้นไปเนี่ย
หนาวถ้ายี่สิบนี่คือโอ้โหหนาวถูกใจเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มาจะมาอีกทีบอกล่วงหน้ากันเลยแล้วกัน
สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง มกราคมนะคะ
เตรียมพร้อมกันให้ดีค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะ
เราจะเห็นโมเดลอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าอุณหภูมิความร้อนเพิ่มสูงขึ้น
ก็จะเป็นแบบหนาวแห้งลมแผ่วหน่อยละกัน
ก็ถือว่าฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนไหนก็เช็คกันหน่อยละกัน
ถึงแม้จะไม่มีนะคะก็จะอาจเกิดขึ้นได้ช่วงภาคใต้นะคะ
บริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะแต่ว่าเป็นฝนแบบปล่อยฝนละออง
ไม่มีปัญหาเรื่องของฝนตกหนักให้กวนใจแต่ว่าเตือนเอาไว้ล่วงหน้าข้ามปีนะคะ
วันที่หกมกราคมอาจจะมีฝนตกหนัก
ส่วนคลื่นในทะเลค่ะก็โปร่งโล่งเลยทีเดียวนะคะ
สามารถท่องเที่ยวกันได้อย่างสบายสบายอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมว่าจะไปที่ไหน
ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ไปดูพื้นที่กำแพงเพชรกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
แม้ว่าอากาศช่วงนี้จะหนาวแล้วนะคะปัญหาที่ตามมานั่นก็คือเรื่องของน้ำแล้งนะคะ
น้ำแรงนะคะคุณผู้ชมก็เกิดอะไรขึ้นคะ
ทำให้เกิดสันดอนทรายขึ้นมานั่นเองค่ะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปโดยปริยายนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชรก็เลย
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตกแต่งหาดทรายที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ
ด้วยการนำกังหันลมสีสันสะดุดตามาตั้งประดับที่หัวเกาะ
แล้วก็สร้างสะพานไม้ให้เดินข้ามไปได้นอกจากนี้ค่ะ
หาดทรายยังสร้างกระท่อมเถียงนาเล็กเอาไว้ให้นั่งเล่นกันด้วย
มีหุ่นไล่กายืนอยู่กลางฝูงนกกระดาษดูแล้วแหมอบอุ่นชวนหวนถึงอดีต
เรียกว่าเป็นการสร้างจุดสนใจกลายเป็นที่เช็คอินในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้เลยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครที่ชื่นชอบดอกไม้ค่ะก็แนะนำให้ไปชมดอกพญาเสือโคร่งสีขาวค่ะ
ปลูกมากมายนะคะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบต้นตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนนี้บานแล้วนะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวกันที่นั่นซึ่งก็อยู่บริเวณทางลงแปลงชาที่ดอยอ่างขางค่ะ
คาดว่าดอกพญาเสือโครงนี้จะบานสะพรั่งพร้อมกันไปจนถึงกลางเดือนมกราคมนะคะ
แน่นอนค่ะถ้าเราไปเที่ยวธรรมชาติแบบนี้แล้วนะคะก็ต้องช่วยกันดูแลอนุรักษ์ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ไม่ไปเด็ดดอกไม้ไม่ไปทิ้งขยะเอาไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญดูแลสุขภาพของท่านด้วย
แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันได้ใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ